เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่พัทธลุงก่อนก็แล้วกันนะฮะ
สพลำปำนะฮะโอ้โหวุ่นกันเลยฮะวันนี้
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งคุ้มคลั่งถือมีดเข้ามา
บุกเข้ามาที่โรงพักมาไล่แทงคนจนชาวบ้านแล้วก็ตำรวจ

นี่ตอนล็อกได้แล้วแต่ก็ใช้เวลาอยู่นานนะฮะ
โอ้โหนี่ครับหนุ่มคนนี้ก็ วางมีดไปแล้ว
ตำรวจก็พามาสงบสติอารมณ์นะครับ
ก็โวยวายอยู่นะฮะจนต้องจับมัดอะ

ในสพลำปัมที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงครับ
ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบสองปีนะฮะที่ถูกตำรวจล็อกตัวอยู่
ถือมีดมาไล่แทงตำรวจบนโรงพัก
ตำรวจต้องวิ่งหนีกันนะฮะชาวบ้านก็ตกใจ
ระหว่างที่ถือมีดเข้ามาก็เอะอะโวยวาย
ไม่พอใจอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนี่ฮะ
ตะโกนขู่ไม่ให้ใครเข้าใกล้
บอกใครเข้ามาโดนจะทำร้ายเนี่ยครับ

คือก่อนจะถูกจับตัวได้เนี่ยฮะเหมือน
ท่านผู้ชมเห็นผู้ชายคนนี้ก็เดินไปเดินมา
แล้วเมื่อกี้ที่ไปนั่งยองอะ
คือไปนั่งรับมีดไปนั่งรับมีดอยู่หน้าโรงพัก
ตำรวจก็ต้องบอกชาวบ้านให้ออกจากโรงพักไปก่อนกลัวว่าจะถูกทำร้ายนะครับ
ผู้สื่อข่าวมาทำข่าวยังต้องไปอยู่ในรถอะ คือ ก็ก็ถูกแล้วอะใช่ไหม
ใช่เพราะไม่รู้ว่าเขาจะโอ้โหจะคลุ้มคลั่งขนาดไหนนึกออกมา
พุ่งเข้ามาแทงเข้าไปนี่วิ่งกันไม่ทันนี่ยุ่งนะฮะ
ตำรวจใช้เวลาอยู่เกือบชั่วโมงนะครับผู้ชายคนนี้ถึงยอมวางมีด
แล้วก็ยอมเดินไปหาตำรวจแบบง่ายดาย ทีแรกตำรวจก็กอดคอพาเดินเข้าไปในโรงพัก นี่ฮะ
ทำท่าเหมือนจะจบลงด้วยดี อืม นี่ฮะสุดท้ายพอเข้าไปนั่งในโรงพักก็อารวาสอีก ค่ะ

เขามีอาการปนี้แล้วเดี๋ยวด่าเดี๋ยวเรื่องมันคือว่าวัวลุงวัววัวลุงด่าโม่กุจุวัวมัน แล้วก็เดี๋ยวพาไปเลย
โอเค ซึ่งยาต้องการให้พาไปโรงพยาบาล เออป้าลูกอย่าบ้านดิ
เขามีอาการทางจิตประสาท
ค่ะแล้วก็ยาหมดพอดีไม่ได้กินยา
เนี่ยยุ่งเลยที่ท่านผู้ชมที่คุณเขียนมาสอนเห็นเนี่ยอันนี้อันนี้ภาคสอง
คือมันมีภาคแรกก่อนนะฮะตอนแรกเนี่ย
ช่วงเช้าวันนี้ชายคนนี้ไปนั่งดื่มเบียร์ที่ร้านค้า
แล้วเมาอลวาดคนที่ร้านก็ ช่วยกันนะฮะเรียกตำรวจ
แล้วก็คุมตัวมาที่สพลำปำนะครับอ่าพอสั่งเมาได้ที่
เขาก็ขี่รถกลับบ้านไปตำรวจปล่อยตัวไป
หลังจากนั้นอยู่ดีเดินกลับมาอีกฮะทีนี้ถือมีดมาด้วย
ไล่แทงตำรวจนะครับแล้วก็ถึงจะสงบสติอารมณ์ได้
ในช่วงที่สองญาติบอกว่าผู้ชายคนนี้มีอาการทางจิตนะฮะ
รักษาตัวอยู่แต่ว่าสองสามวันที่ผ่านมาขาดยา
ไม่ได้ไปหาหมอก็เลยมีอาการคลุมคลั่งแล้วทุกครั้งเนี่ยเวลาไปเมา
ก็จะมีอาการคุ้มคลั่งนี่เขาก็พาไปส่งโรงพยาบาลพัทธลุง
โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะ นะคะ ทั้งเมาด้วยมีอาการทางจิตทางประสาทด้วย
ขาดยาเนี่ยก็ต้องดูตารางเวลาให้ดีเวลาไปรับยาใช่ไหมใช่
แต่เรื่องที่บอกว่าทุกครั้งเวลาเมาจะคลุมคลั่งเนี่ย
คือญาติญาติจะปล่อยไปกินเหล้ากินเบียร์อะไรไม่ได้นะ
ยิ่งมีอาการทางจิตทางประสาทแล้วก็กินยาระงับ
มันกินเหล้าไม่ได้อยู่แล้วค่ะมันตีกันมันยิ่งเมาหนักคลุ้มคลั่งหนักกว่าเดิมนะคะ